จะพาไปดูการปลูกผักของเกษตรกรที่เขาปลูกแบบขั้นบันได

ว่ากันว่าสร้างรายได้ดีจะดีขนาดไหน
ติดตามเลยนะครับในช่วงของ เกษตรทำ เงิน เกษตรทำเงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
พอเข้าสู่ฤดูหนาวในช่วงที่มีอากาศเย็นในช่วงเช้าแบบนี้
ก็ยิ่งส่งผลดีต่อผักที่ปลูกนะครับ
อากาศเย็นช่วยให้ต้นอวบใหญ่สมบูรณ์
กรอบหวานเป็นที่ต้องการของตลาด
เกษตรกรริมแม่น้ำโขงก็ไม่รอช้า
หลังจากน้ำในแม่น้ำโขงลดลงก็นับว่าเป็นโอกาสทอง

งาม นอกจากเกษตรกรเขาจะอารมณ์ดีแล้วนะ

เขาก็เริ่มกลับมาหาปลาในแม่น้ำโขงด้วยเช่นกันครับ
ชวนชาวตลอดข่าวมาที่บ้านพันลำตำบลวิสิต

มาพบกับชาวบ้านที่เตรียมแปลงปลูกผัก

ให้มันเหมาะกับอากาศหนาวเย็นแบบนี้
ในช่วงอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่

เกษตรกรต้องรีบจับจองพลิกหน้าดิน

เพราะว่าดินริมแม่น้ำโขงในช่วงน้ำลดเนี่ย

นาชนิดที่มากับน้ำในช่วงน้ำหลาก

จึงเต็มไปด้วยแปลงปลูกผักขั้นบันได

ส่วนผักที่เกษตรกรริมแม่น้ำโขง

ผักปุ้งผักชีผักกาดหอมผักคณะและกระเทียม
ผักทั้งหมดที่ปลูกนะครับจะส่งขายตามตลาดสด
ด้วยรสชาติที่หวานกรอบและอวบใหญ่สมบูรณ์
ก็ยิ่งเป็นที่ต้องการของตลาดด้วยครับ

ยังเน้นปลูกผักริมแม่น้ำโขงแบบปลอดสารพิษ
และในทุกปีนะครับก็จะมีพ่อค้าแม่ค้า
ในจังหวัดบึงกาลและจังหวัดใกล้เคียง
รวมไปถึงพี่น้องชาวสปปลาว
ก็จะเดินทางมารับผักที่ปลูกที่หมู่บ้านแห่งนี้เป็นจำนวนมาก
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ

แล้วบอกเลยว่าถ้าผักเนี่ยปลูกแบบนี้ผักจะสดหวานแล้วก็กรอบอร่อย
เขาว่ากันว่าผักแถวริมโขงรสชาติหวานไม่เหมือนที่อื่น
ถูกต้องแล้วก็สร้างรายได้ได้อย่างดีด้วยนะคะ